หญิงสาวรายหนึ่งค่ะเธอมาร้องสื่อแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือ
จนกระทั่งเพจดังเข้าไปโพสต์เรื่องราวนี้
เธอบอกว่าถูกอดีตแฟนนุ่มเนี่ยทำร้าย
หลังจากที่เธอไปหาแฟนหนุ่มคนนี้ที่บ้าน
ไปเคลียร์เรื่องส่วนตัวเรื่องของค่าเสียหายบางอย่าง
ที่แฟนหนุ่มเนี่ยทำกระเป๋าแบรนด์เนมเธอพังนะคะ
จนสุดท้ายเนี่ยตัวเธอเนี่ยโอ้โหบาดเจ็บถึงขั้นที่มิ้วมือร้าว
ขาก็หัก คือเธอเล่าแบบนี้เรื่องนี้ถูกเปิดเผยลงไปในเพจดังค่ะ
อายุสามสิบสองปีเดินทางไปบ้านแฟนหนุ่มเคลียร์ปัญหาส่วนตัว
แล้วถูกทำร้ายกลางถนนจนบอบช้ำทั้งตัว คือถ้าตามโพสต์เนี่ยของเพจบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเก้าตุลาคมช่วงประมาณตีสอง
นี่คือร่องรอยที่เธอถูกทำร้ายทีมข่าวของเราก็เลยไปเจอกับคุณออมค่ะ
อายุสามสิบสองปีอย่างที่บอก เธอเนี่ยยังรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดราชบุรีนะคะ
โอ้โหตามร่างกายช้ำไปหมดทั้งตัวก็โชว์ให้ผู้สื่อข่าวดู
นิ้วมือร้าวขาหักเธอบอกว่าเธอถูกนายซันอดีตแฟนหนุ่มเนี่ยทำร้าย
เล่าให้ฟังว่าตัวเธอเองทำงาน entertain ค่ะจริงๆอยู่กินกับทางด้านของในซันเนี่ย
ลักษณะสันฉันสามีภรรยาด้วยนะคะอยู่กันมาสามปี
แล้วอาชีพของเธอเธอทำอาชีพ entertain เธอบอกว่ารายได้มันก็ค่อนข้างดี
ชอบซื้อของแบรนด์เนมให้ทั้งตัวเธอเองทั้งแฟนเธอไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้ากระเป๋า
อีกทั้งยังคอยหาเงินให้แฟนหนุ่มไว้กินไว้ใช้ด้วยซ้ำสามเดือนก่อน
คือทางด้านของอดีตแฟนหนุ่มในสันมาบอกเลิกขนข้าวขนของออกจากบ้านไปเลย
แล้วตอนที่ในสันกำลังขนของออกไปทำกระเป๋าแบรนด์เนมของเธอเนี่ยเป็นรอย
เธอก็เลยไปหาในซันที่บ้านเพื่อให้รับผิดชอบแต่แม่ของในซันเนี่ยต่อว่าเธอรุนแรง
สุดท้ายในซันเนี่ยผลักเธอล้มนะคะไม่ใช่แค่นั้น
ทำร้ายเธอด้วยการลากเธอขึ้นรถพาไปเคลียร์นอกบ้าน
แล้วลงมือทำร้ายร่างกายเธออย่างที่เห็น
นางสาวออมบอกแบบนี้หลังเกิดเหตุเธอไปแจ้งความค่ะ
พอในซันรู้ว่าเธอแจ้งความก็โทรมาต่อรอง
เอาอย่างนี้ขอรับผิดชอบห้าหมื่นได้ไหม
แต่เธอบอกว่าจริงค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดมันคือ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
แล้วในสันยังให้รุ่นพี่เนี่ยโทรมาขู่
บอกเดี๋ยวจะดำเนินคดีเพราะหาว่าเธอไปบุกรุกบ้านยามวิการด้วยค่ะ เนี่ยเหรอคนรักกัน ที่พูดว่าจะอยู่ข้างๆเสมอไม่ทิ้งไปไหน แต่มึงกลับทำร้ายกูแบบเนี้ยเหรอ ต้องการให้เขา

ทีนี้เธอยังให้ทีมข่าวของเราดูแชทด้วย
บอกว่าจริงมีน้องคนนึงนะที่เธอรู้จัก
รู้เห็นเหตุการณ์ตอนเกิดเรื่องด้วยที่เธอเนี่ยถูกในซันผลัก
แต่น้องคนนี้ไม่กล้าไปเป็นพยานให้เธอ
เพราะกลัวค่ะกลัวในสันกลัวเรื่องอิทธิพล

ที่เธอบอกว่าในสันไปคุยกับรุ่นพี่คนหนึ่ง
อ้างว่ายินดีจะจ่ายค่าเสียหายให้ตั้งแต่วันแรกแล้วแหละ
แต่เธอไม่ยอมรับเองฉะนั้นก็ให้ไปสู้กันในศาลก็แล้วกัน

เราส่งทีมข่าวของเราไปคุยกับนายสันนะคะ
อดีตแฟนหนุ่มของนางสาวออมรายนี้
สันอายุยี่สิบสามปีเขายืนยันแบบนี้ว่าเขาไม่ได้ทำร้ายนางสาวออม
แต่ฝ่ายหญิงต่างหากที่เป็นฝ่ายมาทำร้ายเขาก่อน
วันเกิดเหตุนางสาวออมนั่นแหละที่บุกไปที่บ้านเขา
โวยวายจะให้เขารับผิดชอบเรื่องกระเป๋าแบรนด์เนมที่เขาบอกว่า
คืออ้างว่าตัวเขาเนี่ยทำให้มันเป็นรอยขีดขวนพังเสียหาย
พอคุยกันไม่รู้เรื่องก็เลยตัดสินใจเอาอ้อนออกมาคุยกันนอกบ้านแล้วกัน
เพราะเดี๋ยวเพื่อนบ้านจะได้ยินเสียงดังโวยวาย
พอมาถึงปากซอยพุทธบูชา สี่สิบเอ็ด นางสาวออมโวยวายไม่เลิก
แล้วเริ่มทำร้ายร่างกายเขาก่อนนายซันบอกนะคะบอกว่าเริ่มด้วยการตบหน้าเขาทุบตีเขา
ซานบอกว่าเดี๋ยวจะเอาวงจรปิดมาให้ทีมข่าวดูด้วย
ให้ดูว่าวันนั้นตัวเขาเนี่ยพยายามขับรถหนีนางสาวออมแล้ว
แต่นางสาวออมวิ่งตามรถเลยตัดสินใจจอดรถค่ะ
แล้วก็เลยลงไปเคลียร์กันอีกรอบนึงนี่คือรถของในสัน
คุณผู้ชมดูนะนางสาวออมตามที่นายสันบอกว่าพยายามวิ่งตามรถเขา
คือมันจะมีป้ายป้ายหนึ่งบังอยู่ตรงจุดนั้นพอดีแต่เห็นขานะ
ลองดูนะลักษณะผู้หญิงเหมือนรองเท้าหลุดด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะ แล้วในซันจอดรถตามที่เขาให้ข้อมูลเขาบอกนี่แหละคือกล้องวงจรปิด
แล้วที่สำคัญเขาบอกว่าจริงเขาพยายามเข้าไปกอดนางสาวออมด้วยนะ
แล้วเกลี้ยกล่อมบอกให้ออมออมใจเย็นลงหน่อยแต่ไม่เป็นผล
เลยตัดสินใจพาออมขึ้นไปคุยกันบนรถก่อนที่ทางด้านของออมจะโทรเรียกญาติของสัน
แล้วให้มาเป็นพยานพยานว่าถูกเขานี่แหละทำร้าย
พอญาติมาช่วยกันล็อกตัวออมค่ะเพราะว่า คือซันน่ะยืนยันแบบนี้ว่าออมนี่เรียกได้ว่าสติหลุดเลยค่ะ
นี่คือคลิปเสียงคุณผู้ชมเราไม่ได้เห็นภาพแต่เป็นคลิปเสียงของเหตุการณ์วันที่เกิดขึ้นเนี่ย

คือเขาพยายามจะให้ออมสงบสติลง
แล้วก็พาไปส่งที่คอนโดด้วยซ้ำ
แต่ไปเจอยาชนิดหนึ่งในกระเป๋าของออม
คาดว่าออมอาจจะกินยาตัวนี้ไปหรือเปล่า

เรียกร้องค่าเสียหายเขาหนึ่งแสนสองหมื่นบาท

ในข้อหาบุกรุกแล้วก็ทำร้ายร่างกายค่ะ
ยาลงนอนหลับนะครับ พอกินไปยาออกฤทธิ์แล้วก็เมาแล้วเขาก็วิ่ง
ตามรถผมแล้วเขาก็ล้ม ใช่ครับ เราก็พยายามที่จะเข้าไปกอดเขา ใช่กอดเขาแบบว่าสงบสติอารมณ์อะครับ ไม่ให้เขามาทำร้ายผมอะ แล้วให้ผมมารับผิดชอบ
ประมาณแสนสองเรียกผมแสนสองอย่างเงี้ยมือผมก็รับใช้แค่เต็มที่สี่ห้าหมื่นนะพี่

แล้วเขาก็วิ่งตามจนเขาล้มเอง
ผมก็ไม่รู้ว่าขาเขาหักตอนไหน นี่ก็เป็นคำชี้แจงของอดีตแฟนหนุ่มรายนี้นะคะ